นางฟ้าตัวน้อยขวัญใจชาวเน็ตออกหาจิ้งหรีด
นำเมนูเนี่ยเอามายั่วยั่วแฟนหน่อยนะฮะ
เราฟังเสียงเขาเลยแล้วกันนะครับ
สวัสดีจ้า พวก เฮา แก่งนางฟ้า ตวดงัด มือนี่ พวก เฮา ตรวจมื้อนี้ เฮาสิไปไต่จีซ่อนนะจ้า จิ้งหรีดเจ้าสาวจะไม่กี่ซ่อนเลยค่ะ อยู่แปลงเฮ็ด จ้า อยู่ อยู่ อยู่หน้าพญคมนะจ้า หน้าไปคมปลูกให้เราด้วยค่ะ เอาปลูกเฮ็ดกันอยู่ได้

นี่ฮะน้องแก๊งนางฟ้าตัวงัดเลยเขาบอกว่า

นี่ไงเราต้องทำแบบน้องนี่แหละฮะ
นี่นอกจากยูทูปน้องนะเขามีเพจ

อ้าวเพื่อนคะตามพวกหนูมา
แล้วก็สวมอุปกรณ์นะหัวที่มีไฟฉายนะฮะ

แล้วก็จะเอามาทำเมนูยอดฮิตของคนอีสานคืออะไรรู้ไหมคุณ

จิ้งหรีดที่เอามาได้ทำยังไงต่อรู้ไหมฮะ
ผ่านการน็อกน้ำและใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ

ตอนที่ทำและตอนที่กินมันจะเอร็ดอร่อยขนาดไหน
ต้องฟังน้องเขาแนะนำและกินให้ดูดีไหม

เราเล่าเองเดี๋ยวจะไม่เด็ดเหมือนน้องเขาเอาไปฟังครับ

คนเข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่านึกถึงสมัยเด็กเลยเบิ่งไปก็ยิ้มไปเนาะนะบางคนบอกมีแต่ผู้เป็นตาฮักแท้ๆลูกเอ้ย